คือมีมีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้าน เป็นตึกแถว ครับ
รวมทั้งร้านค้า ครับ ไม่ไม่รวมไม่รวมแผงค้าในตลาดนะครับเรานับตลาดเป็นหนึ่งอันเนี่ย ใช่ไหม
ทั้งหมดร้อยประมาณร้อยห้าสิบหลังคาเรือน ที่จะโดนทุบ สามร้อยกว่าคนครับ สามร้อยกว่าคน นะคะ
คือให้แบบเอาเวียนคืนเอาค่าเวียนคืนมาให้เรามันก็ไม่คุ้มหรอกต้องไปหาซื้อบ้านซื้อที่อะไรอยู่
อยู่กันมาตั้งแต่เป็นร้อยปีแล้วใช่ไหมเนี่ย

ชุมชนนี้ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าครับ

แล้วคุณภาคภูมิครับถ้าบ้านผมเนี่ย

โดนทั้งหลังครับที่ทั้งแปลงเจ็ดไร่
เฉพาะที่บ้านเนี่ยนะครับเจ็ดไร่โดนทั้งแปลงครับ

หมดเลยครับ แม่ คือแม่ยายนะครับ
ทำนาเพื่อที่จะเก็บเงินซื้อที่ผืนนี้
จนเดี๋ยวนี้อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่ย่า
รุ่นแม่ตอนนี้แม่แปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้วครับ

ครับ อ๋อ คุณพ่อเป็นเพื่อนกัน

คือถ้าฟังจากท่านผู้ว่าแล้วเนี่ยมันยังมีเวลาในการพิจารณาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกันอยู่

ใครเป็นตัวแทนชาวบ้านตัวแทนหมู่บ้านดี

มีอะไรฝากบอกทางเทศบาลลำไซหน่อยไหมฮะ
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวบ้าน เอ่อ อยากจะกราบขอความกรุณา กับ ทาง เชิญเลยครับคุณเกียรติ
คณะกรรมการพิจารณาผังเมืองแล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับ ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆถ้าท่านจะมีความกรุณา
ลงมาสำรวจพื้นที่จริงๆ คุยกับชาวบ้านจริงๆให้ได้รู้ว่า ปัญหาจริงๆความเดือดร้อนจริงๆของชาวบ้านเป็นอย่างไรเนี่ย
เรายินดีที่จะพูดคุยกับท่านและให้ความสนับให้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการดำเนินการจัดทำผังเมืองฉบับนี้
ให้มันถูกต้องตามความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงๆแล้วก็การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีทางออก ทางออกเนี่ยมันจะ บรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้ ครับ
และที่สำคัญมันสามารถ ลดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการทำโครงการลงได้ครับ

อยากค่ะก็ตอนนั้นพี่ถามว่าชาวบ้านไม่รู้พวกคุณมาสำรวจได้มาคุยพูดคุยกับชาวบ้านบ้างไหมก็ไม่เคยทั้งพี่ก็ไม่รู้จริงๆ
เอาละนะฮะขอให้ได้รับความเป็นธรรมกันนะครับ

แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างที่ต้องการกันแล้วกันผมเอาใจช่วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวัน
สุขนะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม